พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นในท้องที่สภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบสี่ปีเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ของจังหวัดสงขลา
ขี่มอเตอร์ไซค์มีลูกสาววัยสี่ขวบนั่งข้างหน้า
ตอนเช้าจะพาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะไปเปลี่ยนเป็นรถเก๋ง
เอาลูกไปส่งโรงเรียนปรากฏว่าจังหวะที่กำลังจะไปเปลี่ยนรถคนร้าย
ทำให้นักธุรกิจรายนี้ได้รับบาดเจ็บแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือตอนยิงเนี่ยคุณค่ะยิงต่อหน้าลูกสาววัยสี่ขวบเลยนะ
เป็นภาพบาดตาบาดใจน้องมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยสุภาพอ่อนหวานอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
พันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังคถาวรผู้กำกับสพหัดใหญ่
และตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่
ตอนไปถึงไปพบกองเลือดและรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าโรงรถ
ส่วนคนที่ถูกยิงตอนนั้นก็คือนายธรรมวัฒน์อภิษลิ่มสิริกูล
อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
ในพื้นที่แล้วก็ยังเป็นทนายความด้วย
ถูกยิงที่บริเวณหลังด้านขวาหนึ่งนัด
กระสุนทะลุอาการสาหัส
ชาวบ้านก็เลยแจ้งโรงพยาบาล
ให้นำรถพยาบาลมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
สอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าขณะเกิดเหตุนายธรรมวัฒน์ผู้ตายเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกสาววัยสี่ขวบออกมาจากบ้านพัก

เพื่อมาเปลี่ยนเป็นรถเก๋งที่โรงจอดรถ
พาลูกสาวไปส่งที่โรงเรียน
ระหว่างนั้นมีรถเก๋งจอดอยู่ด้านหน้า
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงมาที่รถของผู้ตายหนึ่งนัด
กระสุนถูกผู้ตายจนกระทั่งรถจักรยานยนต์ล้มลงพร้อมกับลูกสาว
ส่วนหัวกระสุนทะลุกระจกบ้านอีกหลังหนึ่ง
คนร้ายหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ขับรถเก๋งหลบหนีไปเลยค่ะ
นอกจากตำรวจในท้องที่ก็คือสภ.หาดใหญ่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้ไปตรวจสอบไปพบหลักฐานเพิ่มเติม
เป็นหมอนรองกระสุนปืนลูกซองแล้วก็ลูกตะกัวอีกสี่เม็ดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ประกอบกับการแกะรอยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
พบรถเก๋งต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นรถของคนร้ายเนี่ย
หมายเลขทะเบียนคุณผู้ชมใครเห็นรถคันนี้ช่วยแจ้งเบาะแสไปที่ตำรวจสภ.หัดใหญ่ด้วยนะคะ
รถคันนี้ขับเข้ามาที่ปากซอยสุภาพอ่อนหวานแล้วก็ขับรถหลบหนีไปทางถนนนวลแก้วอุทิศ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นส่วนภาพขณะลงมือก่อเหตุน่าเสียดายมาก
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพได้แต่มันขัดข้อง เนี่ย มันไม่ชัด ไม่ชัดอะนะ
ทีนี้ช่วงจังหวะที่มีการลงมือก่อเหตุก็เลยไม่ได้เบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เจ้าหน้าที่เองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรีบตรวจสอบว่าใครเป็นคนครอบครองรถเก่งคันนี้
แล้วจะเชิญตัวมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
แล้วจะเร่งสอบสวนพยานแวดล้อมคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ตาย
เพื่อหาสาเหตุการสังหารครั้งนี้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองให้น้ำหนักไปเรื่องของการเชื่อมโยงธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
กิจการคอนโดมิเนียมที่ผู้ตายเนี่ยมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเราตามให้ต่อนะคะ